ไลฟ์สไตล์กันบ้างดีกว่าของพระเอกคนดังเนี่ยนะคะ
ค่ะมาที่คนแรกดีกว่า พี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ไอเวียของเรานั่นเองนะคะกับการแต่งตั้งตัวเองเนี่ยให้เป็นคุณพ่อลูกสามไปเลย
เพราะว่าตอนนี้พี่เวียเขามีน้องหมาในสังกัดถึงสามตัวด้วยกันค่ะ
ก็เป็นสายพันธุ์บีเกิลหมดเลยนะคะ
ชื่อว่าน้องเวย์น้องดำรงแล้วก็น้องผักกูด
โอ้โหแล้วก็น้องชายคนเล็กนี่แหละค่ะ

แถมพี่เวียเนี่ยยังรักมากด้วยนะ
พอมีเวลาค่ะก็พาออกไปเตี้ยวต่างจังหวัดด้วยกันซะเลยนะคะ

เวลาอยู่กับน้องหมาแล้วเนี่ยมันแบบเปลี่ยนโหมดจากหนุ่มแบบเข้ม

เขาใช้คำพูดกับเด็กที่อยู่ในสังกัดเนี่ย

พี่เวียพ่ออย่างนั้นลูกอย่างนั้น
ลูกอย่างนี้น่ารักทีเดียว
บกวนคุณขวัญคลายลิ้นออกมานิดนึง นี่ฉันก็

เออฉันอินว่าเธอต้องเสียงสองเสียงสามตามเขาด้วย

ค่ะพี่นิวเนี่ยพาไปเดินเล่นตลอดเลย

ว่าเวลาอยู่กับน้องเนี่ยต้องใช้คำพูดที่แบบ

ห้ามเลยนะห้ามเสียงดังห้ามตะคอกเป็นอันขาดเลย

เพราะว่ามีคนคอยควบคุมอยู่ห่างอีกทีนึง
เวลาเสียงดังมันจะมีสายตาพิฆาตมา
ใครค่ะน้องนาวไงคะ อย่านะ ไม่ได้

เขามีเสน่ห์น่ารักอยู่นะต้องคอยเอาใจเขาหน่อย
เป็นไงอะไปฟังเสียงหนุ่มนิวกันจ้า
เราต้องพูดจาแบบมีหางเสียงทุกคำครับ

ต้องพูดเพราะ ดุไม่ได้

ผมไม่เคยสั่งให้เขาทำอะไร

บีเกิ้ลนี่เป็นน้องหมาที่แบบขี้งอนนะครับ
คือคือเขาจะแบบเซ็นสิทีฟมาก
จะออกไปข้างนอกเราจะเอาของมาวางตรงโซฟา
พอเขารู้ว่าเราจะไปขึ้นมานั่งรอเลย
ตรงโซฟากะว่าต้องพาไปด้วยแน่

เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้น้องหมาใช่ไหมคะ

ได้เวลารับประทานอาหารเย็นแล้วครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณผู้ชมจำและนำไปใช้นะคะ
ตอนนี้หัวใจกำลังเป็นสีชมพูเลย

อ่าพูดถึงเรื่องน้องหมากันต่อดีกว่า
จุดเด่นค่ะอยู่ที่ดวงตาข้างหนึ่งจะเป็นสีฟ้า

เพราะว่าเป็นหมาตัวแรกที่อเล็กนะตัดสินใจเลี้ยง
จากการไปขอรับเลี้ยงมาจากเพจนึง

นิสัยเนี่ยร่าเริงกระตือรือร้นเลยนะคะ
เห็นอเล็กเนี่ยตามถ่ายคลิปทั้งวัน คุณบอกกระตือรือร้นนะคุณดู
เดี๋ยวก่อนนะ ภาพมาในช่วงที่ฉันอ่านคำว่ากระตือรือร้นพอดี ต้องขออภัยจริงๆค่ะน้องหมาค่ะ กระตือรือร้นเลย
นี่บางวันเนี่ยก็ลงไปเล่นกับน้องที่สนามนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยเนี่ยว่าทั้งสามพระเอกเนี่ยเวลาเขาอยู่กับน้องหมาเนี่ยนะเป็นธาตุน้องหมาเนี่ยน่ารักจริงเลยนะคะ
โอ้ดูซะก่อนแต่ละคนเนี่ยบอกว่าพันบีเกิลเนี่ยก็น่ารักนะน่าเอามาเลี้ยงเหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่น้องหมาทุกสายพันธุ์แหละไม่ว่าจะสายพันธุ์อะไรหรือว่าจะซื้อราคามาแพงหรือว่ารับเลี้ยงมาแบบอเล็กเนี่ย
เขาก็ต้องการความรักถ้าเลี้ยงเขาแล้วก็ต้องเลี้ยงเข้าไปให้ถึงที่สุดนะคะ